และปฏิบัติกันแบบนี้ดีมากเลยรวมไปถึงซุปเปอร์ฮีโร่
เขาก็ปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันนะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ
ที่ผมมีความตั้งใจอยากจะทำความดีนะครับ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะไปแจกแมสที่
ตลาดเช้านะครับอำเภอที่บ้านนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลย ใช่แล้วค่ะ ไอรอนแมนตื่นเช้าจัง
ไอรอนแมนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะซูเปอร์ฮีโร่อย่างไอรอนแมนเขาออกมาร่วมรณรงค์เรื่องนี้
น้องหนูตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหมตอนนี้อยู่บ้านกันดูอยู่แบบนี้
เห็นแล้วเนี่ยคนนี้เขาไม่ใช่ไอรอนแมนในหนังนะคะแต่เขาอยากจะมาสร้างสีสันให้สภาวะที่มันค่อนข้างตึงเครียดอยู่ในตอนนี้
ใช่แล้วและเขามีฉายาด้วยนะว่าเขาคือคุณอัครพลวงล่าหรือว่าฉายาเขาก็คือหมอเบิร์ต
หมอเบิร์ตเนี่ยเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลแม่ระมาดจังหวัดตาก
ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในอำเภอชายทางชายแดนของจังหวัดตากนะคะ
ที่มีอนาเขตติดต่อกับชายแดนไทยเมียนมาร์ใช่ไหม ใช่
แล้วก็มีแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนเท่านั้นเองตรงนี้
คุณอัครพลหรือว่าหมอเบิร์ตเนี่ยก็ตัดสินใจสวมชุดหุ่นไอรอนแมน
ซึ่งเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจของใครหลายคนด้วยและอาจจะเป็นขวัญใจของหมอเบิร์ตเองด้วย
ออกมาเดินรณรงค์รณรงค์กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในอำเภอแม่ระมาด
กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่ระมาดนะคะแล้วมีการเปิดเพลงรณรงค์ป้องกันโควิดสิบเก้า
รวมไปถึงเดินแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น จัง
เห็นไหมว่าชุดไอรอนแมนแปลกมีหน้ากากอนามัยติดอยู่หน้าหลังเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าเขาออกมารณรงค์และเดินแจกค่ะแล้วนอกจากจะสร้างความสนุกสนานครื้นเครงคลายเครียดกันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังช่วยให้ทุกคนตื่นตัวแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องของการให้ความสำคัญในการสวมใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นไอเดียดีๆที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะหลายๆคน
ตอนนี้ดิฉันรู้แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็รู้จักวิธีการดูแลตัวเองแล้ว
เพราะฉะนั้นเราทำแบบนี้ต่อไปก็ดูแลตัวเองดีที่สุดแล้ว ตัวนะไม่ตื่นตูม
ถูกต้องแล้วนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติกันนะคะ